คุณผู้ชมครับมาดูกรณีที่คุณสมภพคงสกุล

และมีใบหนึ่งมันถูกรางวัลที่หนึ่ง

บอกว่าผมซื้อมาจริงผมไม่ได้กุเรื่องนี้
ผมไม่ได้หลอกลวงสังคมผมไม่ได้ลวงโลกนะฮะ
เพราะว่าหลายคนพอติดตามข่าวนี้

อ้างหรือเปล่าอ้างว่าหายหรือเปล่า
นี่นะครับนี่แหละครับกรณีพี่สมภพคงสกุล
พนักงานโรงงานไฟฟ้านิคมอุตสาหกรรมมาพตาพุธ
ก็ไปแจ้งความที่โรงพักระยองบอกว่าซื้อลอตเตอรี่มาสามใบ
แล้วก็ถ่ายรูปเอาไว้ส่งให้คนรู้จักนะฮะ
แล้วก็มีใบหนึ่งมันถูกรางวัลที่หนึ่งไงคุณ
ใบหนึ่งนะฮะที่ลงท้ายแปดแปดเนี่ยใบแรกเนี่ยสามสี่ศูนย์สามแปดแปดเนี่ยนะครับ
แต่ว่าเขาหาลอตเตอรี่ไม่เจอมีหลักฐานอยู่แค่นี้

ตอนที่ซื้อลอตเตอรี่มาก็เอาไว้กระเป๋ากางเกงด้านขวานะครับ
แล้วก็ซื้อที่ร้านกาแฟที่ริมหาดสุชาดา
น่าจะเป็นช่วงนั้นแหละที่ลอตเตอรี่หายไป
เพราะหลังจากที่เขาเก็บลอตเตอรี่สามใบ
ไว้ในกระเป๋ากางเกงด้านขวาด้านหลังแล้วนะครับ
เขาดันเอาโทรศัพท์มือถือใส่เข้าไปด้วย
แล้วเขาบอกตอนนั้นเขากำลังจะเดินไปขึ้นรถ
แล้วก็หยิบโทรศัพท์มือถือเอ๊ะไม่รู้ว่ามันหล่นช่วงนั้นหรือเปล่านะครับ
พี่สมภพเนี่ยเขาก็ไปพร้อมตำรวจเลยนะพร้อมกับทีมข่าวของเรา
ไปที่ร้านกาแฟดวงน้อยแล้วก็จุดจอดรถริมหาดสุชาดา
เอามาชี้ให้ดูเลยว่าตรงนี้แหละผมไม่ได้กุนะ
ผมมาซื้อตรงนี้แล้วผมก็มานั่งตรงนี้แล้วผมก็เดินอยู่ตรงนี้
พี่สมภพก็เปิดใจกับทีมข่าวบอกว่าโอ้โหถ้าเจอนะ
ผมจะปลดหนี้สินที่มีอยู่ประมาณสามล้านบาทได้
แต่ผมก็ทำใจคงหาไม่เจอแล้วมั้งนะฮะ
พี่สมภพพาทีมข่าวของเราบอกป่ะน้องน้องเชื่อพี่ไหม
ทีมข่าวของเราบอกผมก็เชื่อนะพี่แต่มันมีคนไม่เชื่อด้วยนะฮะ
ประชาชนบางคนก็ไม่เชื่อไปเดี๋ยวพี่ไปจุดทูปสาบานกลางแจ้ง
เพื่อบอกสิ่งศักดิ์สิทธิ์ว่าพี่ไม่ได้พูดโกหกนะครับ
ฟังเลยฮะจังหวะนี้ที่พี่เขาจุดทูปสาบานกันอยู่เนี่ยนะครับ
สมภพคงสกุลนะครับที่ซื้อลอตเตอรี่ไปก็คือ ได้ เลขมาจากเพื่อนที่อยู่ต่างประเทศเนี่ย
มี แปดแปด ที่ถูกรางวัลที่หนึ่ง แล้วก็ หกสาม แล้วก็เจ็ด

คือถ้าผม ไม่ได้ซื้อลอตเตอรี่ชุดนี้จริงที่นี่
ขอให้ผมมีอันเป็นไปสามวันเจ็ดวัน
แต่ถ้าผมซื้อจริงเนี่ยก็คือขอให้ท่านคุ้มครองผมด้วย
นี่ครับจุดทูปสาบานกลางแจ้งเลยนะครับ
พี่สมภพนี่พี่เสื้อดำทีมข่าวของเรานะ
คุณกิติศักดิ์เป็นคนจุดทูปให้พี่
ถ้าพี่เจอลอตเตอรี่ พี่แบ่งกันนะ

บอกพี่แบ่งให้พี่กิติศักดิ์ทีมข่าวของเราด้วยนะฮะ
ขณะที่ทางด้านของเจ้าของร้านกาแฟ
คือนางสาวจุรีสุขเจริญนะครับ
ก็เปิดเผยบอกว่าก็รู้จักกับนายสมภพมาได้ประมาณ สี่ถึงห้า ปีแล้ว
ในฐานะลูกค้าร้านอาหารของแม่นะครับ
ซึ่งร้านอาหารของแม่ก็ติดอยู่กับร้านกาแฟนี่แหละ
เพราะว่าลูกค้าคนนี้มาเป็นประจำ

ฉันเห็นนะฉันเห็นว่าคุณสมภพซื้อลอตเตอรี่
จากคนที่มาเลขขายลอตเตอรี่ด้านนอกร้านจริง
จากนั้นคุณสมภพก็เข้ามาในร้าน
แล้วก็ยกโทรศัพท์มือถือมาถ่ายรูปลอตเตอรี่ไว้
และไม่รู้ว่าเลขที่คุณสมภพซื้อมาเป็นเลขอะไร
แต่ก็มีการพูดแซวเล่นกันเรื่อง
ซื้อลอตเตอรี่แบบนี้ขอให้ถูกขอให้รวย

กระทั่งมารู้ว่าพี่สมภพเขามีลอตเตอรี่ใบที่ถูกรางวัลที่๑

ตัวของคุณจุรีก็เชื่อว่าคุณสมภพน่าจะถูกรางวัลที่หนึ่งจริง
แต่ก็ได้แต่เอาใจช่วยนะเพราะว่าลอตเตอรี่มันหายไป
แต่เธอยืนยันว่าลอตเตอรี่ไม่ได้หายในร้านแน่นอน
เพราะเธอก็หาอยู่มันไม่มีลอตเตอรี่ตกหล่นในร้านนะครับ
แล้วก็เห็นพี่เขาถ่ายรูป ลอตเตอรี่ที่เขาซื้อมาสามใบแหละ ค่ะ เห็นเลขไหมครับผมแล้วเขาบอกไหมว่าเลขอะไรครับผม
พี่เขาไม่ได้บอกค่ะไม่ได้บอกว่าเลขอะไร
แล้วก็หนูก็ไม่ได้โฟกัสเรื่องเลขด้วย
มองไม่เห็นเลขเพราะว่าอยู่ตรงเคาน์เตอร์กาแฟเนาะ

หยิบ มือถือใส่กระเป๋าแล้วก็
หยิบเหมือนลอตเตอรี่แหละค่ะเขาก็เอาเหน็บใส่กระเป๋า

นั้นแล้วเขาก็เดินออกจากร้านไปหนูเหรอคะส่วนตัวหนูคิดว่าเขาถูกค่ะ เพราะว่าเขาซื้อที่ร้านหนูแล้วเขาก็ถ่ายสามใบนั้นจริงๆ

เห็นว่าพี่สมภพซื้อลอตเตอรี่เหมือนกันนะครับ
ก็คือนางสาวหน่อยพนักงานร้านอาหารซึ่งอยู่ติดกับร้านกาแฟนี่แหละฮะ
ร้านอาหารก็เป็นร้านของแม่ของคุณจุรีเมื่อสักครู่นี้นะครับ
บอกว่าช่วงเช้าของวันที่ สิบห้า กันยายน
เห็นพี่สมพศซื้อลอตเตอรี่กับแม่ค้าที่มาเร่ขาย
แต่ว่าข้อมูลตรงนี้มันไม่ตรงอยู่นิดหนึ่งกับที่พี่สมภพเคยไปแจ้งความไว้
บอกว่าเขาซื้อกับพ่อค้าที่เป็นผู้ชาย
แต่ว่านางสาวหน่อยบอกว่าเห็นพี่สมภพซื้อกับแม่ค้าที่เป็นผู้หญิงนะครับ
ส่วนนางสาวหน่อยก็เชื่อว่าพี่สมภพถูกรางวัลจริง
เพราะเห็นเขาถ่ายรูปสลากเอาไว้จริงนะฮะ
คุณผู้ชมครับเรื่องนี้ตำรวจสพเมืองระยองนะฮะ
ก็จะได้เชิญตัวนางสาวจุรีซึ่งเป็นเจ้าของร้านกาแฟ
สอบปากคำเพิ่มเติมไปให้ข้อมูลเพิ่มเติม
พร้อมกับต้องประสานสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล
ขออายัดสลากฉบับดังกล่าวไว้ก่อนแล้วก็ฝากถึงคนขายลอต
ให้กับนายสมภพในวันที่ สิบห้า กันยายน บอกว่าใครถ้าถ้าคุ้นๆจำได้ว่าขายให้กับผู้ชายคนนี้บริเวณหาดสุชาดาจังหวัดระยอง ขอให้เข้าข้อ ให้เข้า ให้ข้อมูลกับเจ้าหน้าที่ด้วยนะครับ
แล้วก็ตำรวจก็บอกว่าคุณสมภพตกลงไปหาหรือยัง

กระเป๋ากางเกงด้านขวาไปหาหรือยัง
คุณสมภพบอกผมไปหาแล้วเอากางเกงนั้นไปซักแล้ว

มันไม่มีอะไรเปื่อยยุ่ยหลุดอยู่ในกระเป๋ากางเกงก็ไม่มีอะไรเปื่อยยุ่ยหลุดอยู่นะครับ
เขาก็เลยคิดว่าตอนที่เขาใส่ลอตเตอรี่

จังหวะจะเดินไปที่รถออกจากร้านกาแฟแล้วหยิบเนี่ย